คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าค่ะเหตุการณ์คาร์บอม
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าหน่วยเฉพาะกิจสงขลา
สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน สี่สิบสอง
ฆ่าคุณครูที่ชื่อว่าครูจ้อง
คือฆ่าแขวนคอครูแล้วก็เอารถของครูมาก่อเหตุคาร์บอม
แล้วก็ก่อเหตุนี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ของตชดได้รับบาดเจ็บไปแปดนาย
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงที่ในโลกโซเชียลพูดถึงเยอะมากว่า
โอ้โหเธอเป็นผู้หญิงหน้าตาดีคนนี้ค่ะ
แต่ว่าเธอทำงานในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงผู้กองจอย
คือทั้งหมดเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บเนี่ยอาการปลอดภัยนะคะอาการดีขึ้นแล้ว
แล้วก็เมื่อวานนี้เราเล่าไปว่าเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยสามคน
ที่คาดว่าเป็นกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้
ต้องการที่จะสร้างสถานการณ์หลังจากที่เจ้าหน้าที่กดดันอย่างหนักในพื้นที่
แต่ว่าสามคนนี้เขาปฏิเสธเขาบอกว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
แต่เขาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากกับเจ้าหน้าที่
อย่างที่บอกเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดเมื่อวานนี้นะคะ
ผู้บาดเจ็บมีแปดนายก็เป็นเจ้าหน้าที่ของทางต่อชด.
และฐานปฏิบัติการเองก็ได้รับความเสียหายหลายจุด
ส่วนรถที่คนร้ายไปขโมยมาแล้วก็ไปฆ่าเจ้าของรถ
ทางครอบครัวของครูจ้องบอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์นี้นะคะ
ครูจ้องเป็นคนดีเป็นคนที่ในพื้นที่เนี่ยเคารพนับถือแล้วก็รักมาก
ในงานศพเนี่ยครอบครัวบอกว่าอยากจะให้เจ้าหน้าที่จับตัวคนร้าย
ดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุด
วันนี้เนี่ยค่ะจุดที่เกิดเหตุคาร์บอมเจ้าหน้าที่ก็กันเป็นพื้นที่เขตห่วงห้าม
เจ้าหน้าที่จะเข้าไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็มีการนำแสลนดมาปิดกั้นจุดเกิดเหตุเอาไว้
การสืบสวนสอบสวนหาเบาะแสกลุ่มคนร้ายตอนนี้ก็เร่งดำเนินการอยู่นะคะ
จัดกำลังออกไปปิดล้อมตรวจค้นบ้านเป้าหมายหลายจุดแต่ยังไม่พบตัว
ส่วนการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายขับรถที่ทำเป็นคาร์บอมมาที่จุดเกิดเหตุ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่เจอเลยนะคะ
ตามเส้นทางต่างยังไม่เจอรถคันที่ก่อเหตุ
คาดว่าคนร้ายเขาใช้วิธีแบบนี้เขาน่าจะวางแผน
ใช้เส้นทางแบบหลีกเลี่ยงอะค่ะจุดที่มีกล้องวงจรปิด
แล้วก็ขับอ้อมขับลัดเลาะเหมือนกับรู้ว่าจุดไหนมีกล้องบ้าง

เพราะว่าคืนวันที่ก่อเหตุเนี่ยไปที่บ้านครูจ้องประมาณสามทุ่ม
แล้วคาร์บอมเอาไปใช้ก่อเหตุเนี่ยตี๕

ซึ่งฝ่ายความมั่นคงบอกว่านี่เป็นวิธีการ
ปฏิบัติการแบบเร่งด่วนของคนร้าย
ซึ่งต้องไปปรับยุทธวิธีในการที่จะต่อสู้กับพวกนี้อีก
เพราะว่าไปปล้นมาปุ๊บประกอบระเบิดเลยแล้วไปใช้เลยไง

เจ้าหน้าที่บอกว่าการทำงานของคนร้ายเนี่ยน่าจะแบ่งออกเป็นสองทีม

มีทีมฆ่าชิงรถอันนี้ทีมหนึ่ง
แล้วก็มีทีมที่ไปรับรถมาประกอบระเบิด

เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าตอนนี้ก็ปิดล้อมตรวจค้น
เบื้องต้นจับกลุ่มตัวผู้ต้องสงสัยเพิ่มมาอีกหนึ่งรายนะคะ
คนนี้เชื่อว่าเป็นคนที่นำรถมาวางระเบิดอืม
ส่วนสามรายก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง
แต่ว่าเขาให้การที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของเครือข่ายแนวร่วม
ในพื้นที่อำเภอเทพาและอำเภอสบาย้อย
ส่วนเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
ทั้งหมดอาการปลอดภัยแล้วนะคะมีขวัญกำลังใจดีเยี่ยมค่ะ
ร้อยตำรวจเอกหญิงสินีนาฏคงพุทธผู้กองจอย
ถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่หน้าอกด้านซ้าย
ผู้กองจอยคนนี้คนพูดถึงเยอะนะคะ
เพราะว่าโด่งดังในโลกโซเชียลด้วยว่า
โอ้โหเธอเป็นผู้หญิงหน้าตาดีบุคลิกดี
แต่ลงพื้นที่ไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
เธอก็บอกว่าคนให้กำลังใจเยอะมากค่ะผ่านทางเฟซบุ๊ก

ว่าจริงแล้วผู้กองจอยเนี่ย คุณพ่อเป็นตำรวจนะคะ ครับ
แล้วเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าคุณพ่อของผู้กองจอย
ถูกคนร้ายลอบยิงเสียชีวิต
ที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี

ใช่เธอก็เลยได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการตำรวจแทนคุณพ่อ
แล้วก็มาเป็นต่อชะดออยู่ที่เทพาสงขลา
แล้วเธอก็ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงมาต่อเนื่อง

ผู้กองจอยก็เลยบอกว่าวินาทีที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
หลังเกิดเหตุระเบิดเธอรู้สึกเจ็บที่บริเวณหน้าอก
ที่พักเนี่ยพังเสียหายไปหมดเลยแต่เธอมีสติ
เธอเอามือกดแผลห้ามเลือดเอาไว้
แล้วเธอก็หมอบตัวลงหมอบตัวไปกับพื้นนะคะ
บอกว่าเป็นไปตามยุทธวิธีที่ฝึกกันมา
เพราะกลัวว่าถ้ามีการยิงปะทะกันเกิดขึ้นเนี่ยจะได้รับอันตราย

พอเธอเจ็บปุ๊บเธอเอามือกดกดแผลห้ามเลือดแล้วก็หมอบไปเลย
ระเบิดเข้าตรงบริเวณหน้าอกข้างซ้ายพอดี

ก็มีกำลังใจจากคุณแม่ผู้บังคับบัญชา
โดยงานต่างประชาชนเธอบอกว่า
มุ่งมั่นที่จะทำงานต่อไป
เพราะว่าถ้าเธอกลัวเธอเป็นเจ้าหน้าที่
ถ้าเธอกลัวเนี่ยชาวบ้านไม่ยิ่งกลัวไปกว่าเธออีกเหรอ
เธอก็ต้องเป็นกำลังใจให้ชาวบ้านในพื้นที่ด้วย

ตอนที่โดนนะคะพอได้ยินเสียง ดังขึ้นมาใช่ไหมคะก็จะรู้สึกเจ็บตรงหน้า
อกตรงเนี้ยค่ะค่ะแล้วก็

ตื่นดีค่ะก็ตั้งสตินิดนึงว่าคือ
อะไรค่ะแล้วก็ เปีย
ทุกอย่างพังลงมาหักทุกอย่างโค้นล้มลงมากระจุยกระจายไป

ตกใจนะคะแล้วก็ พยายามทำตัว
การนะคะคือหมอบอะค่ะ หมอบทางยุทธวิธีเนาะหมอบไว้ให้ต่ำที่สุด กลัวว่าจะมีการ
ปะทะหรือว่ามีการยิงสวนเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้นะคะ

คือต้องมาจากแม่ก่อนนะคะ มาจากแม่
แม่คือขวัญกำลังใจที่เราต้องเฮ้ยต้องสู้ค่ะ

ว่าเป็นยังไงบ้างเอ่อขอกราบขอบพระ
คุณนะคะสำหรับกระเช้าดอกไม้พระราช
ทานนะคะจาก พระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่สิบที่ ทรงพระกรุณานะคะ
มอบเป็นขวัญกำลังใจให้กับ ข้าราชการตำรวจหน่วยเฉพาะกิจสงขลาที่ ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ได้
บาดเจ็บนะคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ก็เป็นพระมหากรุ

ล้นพ้นนะคะ คือเกี่ยวกับกระแส กระแสความที่
ให้กำลังใจอย่างเงี้ยค่ะถามว่าดีใจหรือเปล่าดีใจนะคะดีใจรู้สึกดีมีกำลังใจอย่างมาก
ป้าไปเอง ค่ะ รู้สึก

สำหรับกำลังใจในโลกโซเชียลนะคะ ก็ไม่ใช่ต้องต้องอย่าลืมว่าไม่ใช่แค่จอยที่เจ็บนะคะ จะมี คนอื่นอีกตั้ง เจ็ดคน นะคะ ที่ได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้ ทุกๆคนก็ ต้องร่วมให้กำลังใจ เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ เจ็ดคนชุด นี้ชุดพยาบาลหมดนะ
ก็ถูกต้องอย่างที่ผู้กรจอยบอกนะคือทุกคนเราก็เป็นห่วงทั้งแปดนายที่บาดเจ็บนั่นแหละใช่ไหม
เพียงแต่ว่าข่าวที่ออกมาในตอนแรกเนี่ยผู้กองจอยเนี่ยดูเหมือนว่าจะได้รับบาดเจ็บหนักที่สุดเนื่องจากระเบิดเนี่ยเข้าที่บริเวณหน้าอกด้านซ้ายไง
คนก็เลยเป็นห่วงว่าโอ้โหคือฟังแล้วมันน่ากลัว
แต่ตอนนี้เห็นอาการก็ปลอดภัยแล้วก็เลยสบายใจกันขึ้น
อืมนะคะก็ทุกท่านก็ปลอดภัยดีเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกท่านเลย
ทีนี้เนี่ยทางเรื่องของการตามตัวคนร้ายเนี่ยค่ะ
พันเอกปราโมทพรมอินโคศกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
บอกว่าได้มีการรายงานเรื่องนี้ให้นายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
ผู้บัญชาการทหารบกได้รับทราบแล้วนะคะ
ก็ได้มีการสั่งกำชับให้เร่งคลี่คลายคดี
พลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่
สั่งการให้หน่วยปฏิบัติการร่วมเข้าไปในพื้นที่ต้องสงสัย
ในเขตรอยต่อของจังหวัดสงขลาและจังหวัดปัตตานี
อย่างที่บอกว่าหลังจากคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้สามราย
นำมาสักถามที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สี่สิบ
และหน่วยข่าวกรองทางฐานส่วนหน้าทั้งสามรายนี้ยังคงให้การปฏิเสธ
แล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับเครือข่ายแนวร่วมในพื้นที่
ทั้งอำเภอเทพาอำเภอสบาย้อยแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าจากการสอบปากคำฟังดูแล้ว
เจ้าหน้าที่มีข้อมูลว่าทั้งสามคนนี้น่าจะมีส่วนร่วมโดยอ้อม
เช่นเป็นลักษณะของการดูความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ชี้เป้า
อาจจะไม่ได้เป็นคนลงมือเองแต่ช่วยด้านอื่นมาชี้เป้ามาดูจุดอะไรแบบนี้
ส่วนคนที่อยู่เบื้องหลังการก่อเหตุในครั้งนี้เป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่สี่อำเภอชายแดนของสงขลา
และเขตรอยต่ออำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี ซึ่งเป็นกลุ่มเดิม คือกลุ่มของนายบูคอลีหลำโซะ
ซึ่งมีหมายจับตามปวิอาญาตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการขยายผลนะคะ
ก็เป็นเรื่องที่ไทยเราก็ต้องหาทางในการแก้ไขกันต่อไปนะครับ